ครับเมนูอร่อยเดี๋ยวจะพาไปทานอย่างข้าวหมกไก่
แล้วก็ข้าวมันไก่ความหอมอร่อยไม่ใช่แค่ตัวข้าวนะ
เขาบอกว่าไอ้ภาชนะที่ใส่มาเขาห่อมาด้วยใบตอง
ทำให้ร้านนี้ยิ่งน่ากินน่าทานครับ
โอ้ไปกันเลยร้านป้าเพ็ญอยู่ที่บ้านเลขที่ห้าสิบห้าหมู่สอง
บ้านห้วยน้ำขาวถนนพยาวป่าแดดตำบลวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ร้านนี้เขาขายข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่ โอ้โห

ทำให้เหมือนกับได้อัตรรสในการทานที่ดีมากขึ้น
เขาบอกว่าร้านนี้ถือว่าเป็นร้านเดียวของจังหวัดพยาวที่ยังคงใช้ใบตอง
ห่อข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่แบบนี้
เป็นสูตรโบราณซะด้วยแล้วถามว่าไอ้ข้าวที่เห็นเนี่ย
แล้วคุณผู้ชมครับเขาขายในราคาที่ผมบอกเลยนะถ้าเป็นของดีแล้วคัดสรรมาดีแล้ว
ขายราคานี้ถือว่าถูกก็คือห่อละห้าสิบบาท
แล้วห่อใบตองอย่างนี้ด้วยจะหาที่ไหนได้
ผมบอกเลยนะเพราะการห่อใบตองเนี่ยมันทำให้เพิ่มเรื่องของต้นทุนไง
แต่เนี่ยห่อละห้าสิบพิเศษหกสิบแล้วทางร้านนะครับคุณวันเพ็ญ
บรรจงอักษรอายุเจ็ดสิบสามปีเธอก็บอกนะฮะว่าเปิดขายข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่
แล้วห่อด้วยใบตองแบบนี้มานาน ยี่สิบแปด ปีแล้ว ไม่ได้มาพึ่งทำเมื่อปีสองปีนี้นะ โอ้
แล้วก็ขายอยู่ที่บ้านของตัวเองนี่แหละ
พอดีทางบ้านมีสูตรลับเฉพาะในการทำข้าวมันไก่และข้าวหมกไก่
ตลอดจนเครื่องเกลียงน้ำจิ้ม ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่หรือว่า ข้าวหมกไก่ จ้ะ
มันต้องดีต้องเด็ดนะ เออไม่ งั้นมันไปกันไม่ได้หรอกนะ เออ ค่ะ
บอกเลยว่าของเขาน่ะดีมีโอกาสอยากลองไปทานเหมือนกันที่จังหวัดพยาวป้าเพ็ญ
จะเปิดขายตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงสิบสี่นาฬิกาก็คือบ่ายสอง แอบเตือนนิดนึง น่ากิน ยังไง
เผลอไม่ถึงบ่ายสองหรอก เป็นไปได้เพราะคนไปทานเยอะ หมดก่อน
ลองไปแวะเวียนทานกันดูนะครับอยู่ที่จังหวัดพะเยาร้านป้าเพล จ้า